คุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังมีการพูดถึงคลิปเหตุการณ์
อยู่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
รถกระบะไปชนรถจักรยานยนต์นะคุณเขมสอน

แต่รถกระบะไม่หยุดจอดไม่ช่วยเหลือ
จนที่สุดแล้วนำไปสู่การเสียชีวิตนะครับ
ดูภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วก็ถนนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจับเอาไว้ได้นะครับ
จะเห็นรถกระบะคันหนึ่งนี่ฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขับออกมาจากสถานบันเทิงในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

เลี้ยวขวาออกมาปุ๊บเจอจักรยานยนต์ที่มาแล้วก็ชนกัน
แต่ว่าไม่ยอมหยุด คนก็วิ่งตามบอกให้หยุด
เพราะว่าเขาลากรถจักรยานยนต์ไป
จักรยานยนต์เนี่ยมากันสองคนครับคุณเขียนมาสอน
ผู้ชายคนขี่เนี่ยติดอยู่ที่กระโปรงหน้ารถ
แล้วผู้ชายคนที่ติดอยู่กระโปรงหน้าบอกว่า
พยายามจะบอกคนขับรถกระบะให้หยุดให้หยุดด้วยนะ
จอดจอดเพราะว่าคนที่ซ้อนท้ายมาเป็นผู้หญิง
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยตอนที่ถูกชนเนี่ย
ล่วงตกกระเด็นแล้วลงไปอยู่ที่พื้นถนน
ซึ่งพอกระบะไม่หยุดก็ลากร่างเข้าไป
ลากไปห้าสิบเมตร จนร่างของผู้หญิงหลุดออกมาจากรถกระบะ ค่ะ

คนที่ขี่หลุดออกมาจากบนกระโปรงรถกระบะ
รถกระบะก็เร่งเครื่องแล้วก็ขับหลบหนีไป
นะครับถ้าหยุดนะเนี่ยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไม่ได้ชนรุนแรงอะไรมากถ้ารถกระบะหยุด
ถ้าอยู่ตั้งแต่เริ่มชนนะจะไม่เกิดความสูญเสียขนาดนี้เลยนะ
เพราะผู้หญิงที่ถูกลากล่างมาเนี่ยนะครับถูกลากมาเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะครับ
ได้เปิดใจกับทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขากันนะครับ
แล้วลงมาคุยกันดีๆก็ เรื่องมันก็คงจะจบไปนานแล้วครับ แต่พี่เขา เหยียบคันเร่งอะแล้วเพื่อนผมอะที่อยู่ข้างใต้รถอะ เป็นยังไง ผมก็ไม่รู้ ว่าจะบอกกับพ่อแม่เขายังไงผมก็อยากให้ พี่คนนั้นเข้ามามอบตัวแล้ว
ผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวเนติการเต้ากานะครับ
ก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่ยอมหยุดนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์ภูมิกับการสพเมืองเชียงราย
บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็เห็นแค่ทะเบียนรถที่หมายเลขหนึ่งห้า
แต่ไม่ทราบหมวดอักษรกับจังหวัดคุณเขียนมาสอน

จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุได้ขับรถออกมาจากผับ

ขับออกมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนะครับ
ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว

เพราะว่าที่ถูกแจ้งข้อหาแน่ก็คือพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนา
เนื่องจากพอชนเขาแล้วคุณไม่หยุดจอดให้ความช่วยเหลือ